ทีนี้คุณผู้ชมไปดูพลังสามัคคีของชาวบ้านกันหน่อยค่ะชาวบ้านที่จังหวัดตากเนี่ยนะคะ
ช่วยกันหามพระพุทธรูปขึ้นเขาเพื่อที่จะเอาไปประดิษฐานอยู่บนดอยหินระคัง
เดี๋ยวไปดูภาพความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีของชาวบ้านกันค่ะ ครับ
ระวังเด้อหน้าผาซ้าย เหวสูง ระวังเหวระวังเหว
โอ้โหทางก็แคบข้างก็ลาดชัน ใช่ค่ะเส้นทางนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันเป็นชาวบ้านหนองชะลาบที่ตำบลสมอโคน
อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ที่เห็นเยอะๆอย่างนี้ สี่ร้อย กว่าคนค่ะ
ร่วมกันอัญเชิญพระพุทธรูปและพระพุทธรูปเนี่ย
น้ำหนักประมาณสามร้อยกิโลกรัมนะคะเอาอันเชิญมาวางบนแคร่ไม้ก่อน
แล้วก็หามขึ้นเขาเพื่อที่จะไปประดิษฐานบนดอยหินระคัง
ซึ่งดอยหินระคังอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ระหว่างทางเนี่ยมันเป็นไหล่เขาด้วย ช่วงแรกเนี่ยนะต้องเดินขึ้นบันไดไปอะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าขั้น
แล้วมันไม่ใช่ขึ้นคนเดียวไงคะคือต้องไปพร้อมกันแบบนี้
รวมถึงแบกหามพระพุทธรูปแบบนี้ไปด้วย
หลังจากนั้นนะไม่ใช่ขึ้นบันไดเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าขั้นแล้วจะถึง
จะต้องเดินลัดเลาะข้ามทั้งกองหินแกรนิต
ก่อนที่จะไปถึงยอดดอยหินระคังใช้เวลาเนี่ยรวมแล้วสามชั่วโมงกว่านะคะ
พอไปถึงแล้วโอ้โหเจอความอัศจรรย์เลยค่ะ
เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติก็เลยกลายเป็นที่มาของดอยหินระคัง
ที่อยู่บริเวณทิศตะวันออกของฝั่งยอดดอย
คือถ้าเกิดว่าใช้ท่อนไม้ใช้ก้อนหินเล็กมาเคาะ

เขาก็เลยเรียกว่าดอยหินระคังไง
เสียงเนี่ยมันจะกล้องกังวานดังไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ข้างล่างเลย
อะเดี๋ยวชาวบ้านเขาลองเคาะให้ดูเดี๋ยวฟังกันค่ะ
นะครับผู้ใหญ่ครับ อันนี้นะครับเป็นหินระคังใช่ไหมครับ
ลูกนี้นะครับหินระฆังเมื่อก่อนนี่มันมันมีปลายยื่นไป
ตอนนี้ปลายมันหักเมื่อก่อนนี้ตีดังจากข้างบนเนี่ยได้ยินข้างล่างเลยครับ

เนี่ยเวลาเคาะเคาะเคาะไปแบบนี้ค่ะมันจะดังกังวานเลยนะคะ
ดังกล้องอะนะ ใช่ ซึ่งดอยหินระคังเนี่ยเขาก็มีความเชื่อ
ว่าเมื่อก่อนนี้ค่ะเคยมีอริยสงฆ์สาวกในยุคพุทธกาลมาเยือน
แล้วบนยอดดอยก็จะมีหินกระนิดที่เป็นรูปทรงคล้ายกับลูกนิมิตเนี่ย
ตั้งอยู่กลางโถงหินกระนิดแล้วชาวบ้านพวกผู้เท่าผู้แก่เนี่ยค่ะ
ก็จะเดินเท้าขึ้นไปไปกราบไหว้ไปสักการะเพราะว่าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็กลายเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน
ตั้งแต่ประมาณสักร้อยห้าสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะจนทุกวันนี้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวกันต่อเนื่อง
เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองตากคือขับรถไปแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยเดินทางไม่นานมากอะค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยระยะทางประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ขึ้นไปแล้วก็จะพบความมหัศจรรย์ของธรรมชาติแบบนี้นะคะครับ